ตัวหนังใหญ่แบ่งประเภทตามท่าทางของหนังที่ใช้ในการแสดงเช่นหนังเจ้าหรือหนังครูใช้เฉพาะในพิธีไหว้ครู
หนังเฝ้าหรือหนังไหว้เป็นหนังที่อยู่ในท่าไหว้ หนังคเนจรหรือหนังเดินเป็นหนังที่แสดงท่าเดิน
หนังง่ามีหลายแบบเช่นหนังง่าหนังเหาะรูปตัวละครกำลังเหาะ
หนังจับเป็นหนังที่มีตัวละครเข้าต่อสู้อยู่ในผืนเดียวกัน
หนังเมืองเป็นหนังรูปปราศาสตร์ราชวัง
นอกจากนี้ยังมีหนังเบ็ดตะเล็ดเช่นหนังเขนที่ตัวละครยกทัพออกศึก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน